คุณอัธวิทย์เหมือนมีข้อมูลอะไรจะเสริมต่อใช่ไหม
ครับก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับ
ว่าการรอรัฐบาลไปอีกสิบเดือนเนี่ย
มันในทางปฏิบัติจริงเนี่ยมันทำไม่ได้หรอก

เพราะว่างบประมาณเนี่ยมันต้องใช้งบปีเก่าไปพลางก่อน

ถ้าเป็นงบลงทุนที่ต้องไปก่อสร้างทำนู่นโครงการใหม่ทำนี่เนี่ยนะ
ไม่ได้เลยแล้วขออนุญาตกรกตก็ไม่ได้ด้วย
สิ่งที่ขออนุญาตกรกตได้เช่นแต่งตั้งโยกย้ายอย่างเงี้ย
พอขออนุญาตได้ งบจำเป็นต่างๆพอได้ ครับ

ใครรู้บ้างว่าขณะนี้เนี่ยน้ำมัน

น้ำมันดีเซลเนี่ยมันถูกกลับมาจัดเก็บภาษีสัมปทานมิตร

นี่นี่นี่ใช่ไหม อันนี้โครงสร้างที่คุณอรรถวิชช์เอามาใช่ไหม นี่ ใช่ครับ

ว่าวันที่ยี่สิบเนี่ยคือวันที่มาตรการมันหมดลง

แต่พอมาวันวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย

ซึ่งขณะนี้ดีเซลมันจัดเก็บภาษีสัมสานมิตรนะ
ครับ เพราะรัฐบาลเนี่ยไม่สามารถที่จะไปออกมาตรการภาษียกเว้นต่อไปได้
และถามว่าแล้วทำไมประชาชนไม่รู้สึกเลย
เพราะกองทุนน้ำมันเนี่ยเขาเข้าไปจ่ายไอ้ตัวนี้แทน

ประชาชนอาจจะมีความรู้สึกเออเติมดีเซลก็เหมือนเดิม
ไม่ได้แปลกอะไร ครับ แต่เบนซินขึ้นกระจายนะครับ

เพราะมันเกิดขึ้นจากเป็นเพราะเรามีรัฐบาลรักษาการ

เห็นไหม คือตรงนี้รัฐบาลเข้าไปแทรกแซงไม่ได้เลยล่ะครับ
ไม่ได้เพราะว่าบางอย่างมันทำไม่ได้ครับ
คือรัฐบาลรักษาการมันไม่ได้ทำได้ทุกอย่างไง
มันมีหลายอย่างที่มันเป็นไปตามข้อกฎหมาย

ผลกระทบกับประเทศมันเยอะไงฮะ

ภาคเอกชนประธานหอนค้าไทยประธานสภาอุตสาหกรรมต่าง
เขาออกมาพูดเลยว่าใครเป็นรัฐบาลก็ได้ใครเป็นนายกก็ได้

มันก็ไปกระทบกับประชาชนทั้งประเทศอยู่แล้ว
วันนี้ผมถึงไม่อยากให้เอาให้ให้แบบอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง
เหมือนที่คุณอัธวิทย์พูดนะครับอย่า อย่าไปโลกสวยเพราะว่าประชาชนได้เดือดร้อนไง
ต่อให้คุณจะไม่ชอบรัฐบาลผมยังไงอาจจะชอบเพื่อไทยขนาดไหน
หรือไม่ชอบก้าวไกลหรือชอบก้าวไกลขนาดไหนเนี่ย
สุดท้ายเนี่ยกระบวนการเลือกตั้งมันจบแล้วถูกไหมฮะ
คุณจะไปถอยหลังว่า ฝากนี้เป็นฝาก สืบทอดอำนาจ
ผมว่าเลิกคิดไปเรื่องแบบนี้มันควรเลิกได้แล้วมันไม่ควรไง
มันควรเป็นบอกว่าวันนี้เราเลือกตั้งจบแล้ว คุณก็ตั้งรัฐบาลให้ได้นะครับ
อันดับหนึ่งไม่ได้อันดับสองสองไม่ได้อันดับสาม
แล้วมันก็จบก็เดินหน้าในการบริหารประเทศไป
ฝ่ายค้านก็ตรวจสอบไปก็ควรจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ไม่ควรที่จะไปเดินเกมสองขาปลุกมวลชนอีกขาหนึ่งอีกขาก็จะเป็นรัฐบาล
อย่างนี้ผมคิดว่ามันจะกลับไปสู่จุดเดิม
เดี๋ยวก็ประท้วงเดี๋ยวก็วุ่นวายแล้วเข้าไปสู่จุดเดิมอีก
แล้วสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ทำมาเจ็ดแปดปีใครจะรักไม่รัก
ใครจะชอบไม่ชอบผมไม่ไม่ว่าชอบได้รักได้เกลียดได้นะครับ
แต่ผมบอกว่าเนี่ยสิ่งที่ท่านทำมาเนี่ยมันควรเดินหน้าต่อไงฮะ
คุณภาคภูมิก็เห็นคุณจะมาบอกว่า คือไม่ใช่มาขึ้นเวทีปั๊บ
คุณบอกพลเอกประยุทธ์ไม่มีอะไรดีเลยไม่มีผลงาน ก็คุณดูสิครับ
มันไม่ใช่โลกแห่งความเป็นจริงถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณตั้งให้ได้ แล้วเดินหน้ากันไป
กระบวนการทางการเมืองก็ตรวจสอบกันไปคุณจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
ก็เดินหน้าไปปกติ ก็เท่านั้นเอง
ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเขาบอกว่าถ้าอยากให้เขาเดินหน้าให้ได้ตั้งรัฐบาลกันไป
ตามเรื่องของการเลือกตั้งตามที่ประชาชนเลือกตั้งมา
แต่ตอนนี้เขาติดล็อกเรื่องสองร้อยห้าสิบสว
ก็ผมเราไม่เห็นด้วยกับเขาไงฮะเราเราชัดเจนตั้ง
แต่ต้นอยู่แล้วว่าผมไม่เห็นด้วยกับพักก้าวไกล

ว่าพรรคก้าวไกลมีนโยบายแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
เราไม่เห็นด้วยและไม่สามารถไปร่วมทำงานกับเขาได้
ก็จบนั่นหมายความว่าถ้าก้าวไกลเป็นรัฐบาลผมก็เป็นฝ่ายค้าน
ไม่ร่วมรัฐบาลก็ได้แต่แต่ยกมือโหวตให้เขาเพื่อให้เขามีนายกตั้งรัฐบาล
มันไม่ได้ไงเพราะเราไม่เห็นด้วยเขาเป็นนายกเนี่ยก็คือกระบวน
เขาก็ต้องทำนโยบายที่เราไม่เห็นด้วยตั้งแต่ต้นถูกไหมครับ
มันก็มีทำไมผมถามคุณภาคภูมิหน่อยว่า
คุณพิธาคนเดียวหรือถึงจะเป็นนายกได้เนี่ย
คนอื่นไม่มีความสามารถเลยคนอื่นเป็นไม่ได้เหรอ
ตอนนี้เป็นเพื่อไทยแล้วเป็นเพื่อไทยแต่แต่ยังมีก้าวไกลอยู่
ก็แล้วแต่แต่ผมถามว่าวันนี้ มันต้องเป็นคุณพิธาเท่านั้น
หรือถึงจะเป็นนายกเนี่ยผมถึงไม่เข้าใจว่า
วันนี้คุณหนึ่งไม่ได้ก็สองไม่ได้สองไม่ได้ก็สามไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง